ในช่วงไม่กี่วันนี้มีเหตุการณ์

เจาะประเด็นจากรายงานครับ อยากบอกว่าอย่าขโมยเลยล้อไม่ดีเขาไปไม่ได้ นั่นเลยครับ ไปไหนไม่ได้ครับ
ความรู้สึกของผู้เสียหายที่ฝากไปถึงคนร้าย
ขโมยถอดล้อแม็กซ์รถยนต์รวมมูลค่าหลายหมื่นบาท
ทั้งที่เพิ่งซื้อล้อแม็กซ์มาใช้ได้เพียงสองเดือน

จนทำให้เจ้าตัวเดือดร้อนกับการกระทำของคนร้ายเป็นอย่างมาก

ระยะเวลาเพียงไม่ถึงชั่วโมงที่เข้าไปพบแพทย์
และจอดรถไว้ริมถนนผลโยธิน
หน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งบริเวณนั้นมีผู้คนพลุกพลาด
รถวิ่งสัญจรไปมาตลอดทั้งวัน

คนร้ายจะกล้าลงมืออย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย

ประมาณไม่ถึงชั่วโมงประมาณสามสิบนาทีพี่

กลางวันแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชน
แล้วมีคนสัญจรไปมาตลอดนะครับ

ถือว่าแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ขโมยกันแบบที่ชุมชนเลย

ยังมีโชคดีที่คนขับแท็กซี่พลเมืองดี
ผ่านมาเห็นเหตุการณ์เล่าว่าเห็นรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีขาว
หมายเลขทะเบียน หกกไก่ดชดเก้าเจ็ดหนึ่งแปด กรุงเทพมหานคร
เปิดไฟกระพริบเปิดกระบะท้ายรถ
จอดขวางบริเวณท้ายรถของผู้เสียหาย
และมีชายหนึ่งคนใส่แมสปิดบังใบหน้า
เสื้อยืดกางเกงยีนอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรขึ้นไป
กำลังยกล้อแม็กซ์ขึ้นท้ายรถกระบะฟอร์ด
ตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้เอกใจ
มาแปลกใจเมื่อเห็นว่ารถของผู้เสียหาย
ไม่มีล้อเหลืออยู่เลยมีเพียงก้อนอิดวางรองไว้

ด้านตำรวจภูทรคลองหลวงเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ
ระบุว่าชุดสืบสวนอยู่ระหว่างไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
ส่วนป้ายทะเบียนรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนั้น
พบว่าเป็นป้ายที่ถูกขโมยมาเมื่อวันที่สองเมษายน
และเตรียมเรียกเจ้าของทะเบียนมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน